เป็นนักร้องมีการชี้แจงถึงความสัมพันธ์กับรุ่นพี่นะคะ
ก่อนหน้านี้อาจจะตอบอึกอึกอักอักเหมือนจะเป็นพี่ชาย
แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่แน่ใจความรู้สึกตัวเองเหมือนกันค่ะ
มันคลุมเคลือซะเหลือเกินนะความรู้สึกนี้ค่ะ
ที่หลายคนจับจ้องว่าคู่นี้เป็นคู่รักคู่ใหม่ของกันและกันหรือเปล่า
รวมไปถึงภาพที่หลายคนจับจุดสงสัยนะครับ

แต่ว่าฉากหลังอะไรเอ่ยของเขิงข้างหลังมันเหมือนกัน
ก็เลยมาดูว่าก็ถ่ายที่เดียวกันหรือเปล่า
ผ้าปูที่นอนเนี่ยผ้าปูที่นอนเหมือนกันคุณไปนอนตรงไหนจ๊ะ
นะคะหลายคนก็ยังสงสัยกันอยู่

ล่าสุดฝ่ายหญิงขอชี้แจงและบอกว่า
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่จะมีภาพแบบนี้
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็เพื่อนก็แวะเวียนไปหาที่ห้องอยู่บ่อย

นักร้องรุ่นพี่เนี่ยยังอยู่ในสถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน

ส่วนที่จะมีการพัฒนาสถานะจากที่เคยยืนยันว่า
วีก็มีเพื่อนผู้ชายและเพื่อนผู้หญิงที่มาแบบมาเล่นที่ห้องวีปกติ
แล้วเราก็ไม่ได้มั่นใจในเขาซะทีเดียว
เพราะฉะนั้นเราเลยยังแบบเบรกและยังไม่ได้ ไม่อยากเรียกว่าคุยกันนะคะ
ถ้าจะเปิดใจจริงคงต้องแบบดูยาวเลยแต่ในตอนนี้เลยรู้สึกว่าแบบก็

แบบว่าเหมือนเขาเข้ามาคุยเรื่องงานก่อนตอนแรก
แล้วเราก็เหมือนคุยถูกคอแล้วก็เริ่มเรื่อยเปื่อยของเราเอง
มันไม่ได้เป็นว่าแบบใครจีบใครหรืออะไร
โอกาสที่จะพัฒนาอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ ขึ้นกับเจ็ดพันด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างอย่างตอนแรกรู้สึกว่าแบบไม่
น่ามีแต่ตอนนี้ก็อาจจะหรือเปล่าไม่รู้
แต่มันก็เหมือนกับว่าโฟกัสของเราตอนนี้มันเยอะมาก
เราไม่สามารถไปโฟกัสเรื่องแบบความรักได้เลย